กองกำลังผาเมืองก็มีการเปิดเผยว่า
ขบวนการค้ายาเสพติดนั้นวางแผน
ขนย้ายยาเสพติดจากโรงงานตามแนวชายแดน
รออยู่แล้วครับตอนนี้จะทะลักเข้าไทย
ตัวเลขก็คือ ห้าสิบเอ็ด ล้านเมตรด้วยกัน

แนวร่วมในการสนับสนุนปราบปรามยาเสพติดนะครับ

กองกำลังผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เป็นประธานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้า

การแพร่ระบาดของยาเสพติดบริเวณแนวชายแดน

จากการตรวจสอบการข่าวพบว่า
กลุ่มขบวนการมีความพยายามจะลักลอบลำเลียงยาบ้าเข้าเขตของไทย
จำนวนตัวเลขคือ ห้าสิบเอ็ด ล้านเม็ดครับคุณผู้ชม
โดยจับกุมได้ในพื้นที่รับผิดชอบ ยี่สิบเอ็ด อำเภอของศูนย์ปฏิบัติการ
ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือกว่า สิบสอง ล้านเม็ด
โดยพบว่าการจับกลุ่มเฮโรอีนเนี่ยลดลงร้อยละหกสิบเอ็ด
แต่การจับกลุ่มไอซ์เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปด ครับ
คุณผู้ชมครับทหารตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจภูธรฝ่ายปกครองและปปส.
บูรณาการทำงานกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะหมู่บ้านพื้นที่เป้าหมายที่พักยาเสพติด
จำนวน เก้าสิบห้า หมู่บ้านตามแนวชายแดน และกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดเป้าหมาย

โดยเจ้าหน้าที่นั้นกดดันสลายโครงสร้างพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

เนื่องจากว่ากลุ่มนายทุนนั้นจะใช้ชาวเขาครับเป็นกองทัพมดลำเลียงยาเสพติดเข้าไปในพื้นที่ชั้นใน
ซึ่งสามารถสกัดกั้นได้อีกทางหนึ่ง
นอกจากนี้การจับกลุ่มยาเสพติดที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะพม่านะครับ
ที่สามารถจับกุมยาบ้าได้มากถึง สามสิบหก ล้านเม็ดครับ